มาดูเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะ
พ่อห่วงลูกสาวเรื่องของเรื่องที่มันเป็นปัญหาเนี่ย
เพราะว่าลูกสาวไปมีแฟนแฟนเป็นนุ่มโรงงาน
แล้วแฟนเนี่ยปรากฏว่าคบกันไม่นานหรอกค่ะไม่ถึงเดือน
คือที่พ่อไม่ชอบเนี่ยสาเหตุเพราะว่าแฟนเนี่ย
เคยมีเมียมาแล้วเคยมีลูกมาแล้ว
สุดท้ายค่ะเอามีดดาบยาวไปดักรอแฟนของลูก
หน้าโรงงานแล้วฟันเข้าไปที่ศีรษะคุณผู้ชม
เป็นแผลความยาวสักประมาณสิบสามเซนติเมตรนะคะ
เอาแบบนี้ก่อนอาการเบื้องต้นของคนที่ถูกทำร้ายเนี่ย
ตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะคะส่วนลูกสาวของคนก่อเหตุ
ซึ่งเป็นแฟนสาวของเนี่ยคนที่บาดเจ็บเนี่ย
ถามว่าเลิกไหมไม่เลิก หนูรักเขาค่ะ เพราะอะไร
จบเลยอย่างนี้ จบเลยแล้วลูกสาวบอกว่า
เตรียมนะหลังจากที่แฟนอาการดีขึ้นนะคะ
เดี๋ยวจะเชิญญาติผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายมาพูดคุยกัน
เอาให้รู้เรื่องนะคะเพราะว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอย
แล้วไม่อยากให้เรื่องมันบานปลายไปกว่านี้
อันนี้อะไรอะพ่อตาเหรอ ว่าที่พ่อตา

คนที่ถูกฟันศีรษะก็คือนายวัญชัยพัทโทอายุยี่สิบห้าปีค่ะ
เป็นพนักงานบริษัทฮองซานจำกัดที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะ
ก็ถูกว่าที่นะต้องใช้คำว่าว่าที่นะ
ว่าที่พ่อตาความมีดฟันที่บริเวณศีรษะทั้งแขนแล้วก็ส่วนอื่นนิดหน่อยค่ะ
เป็นบาดแผลลึกกว่าสิบสามเซนติเมตรนะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องช่วยการประถมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา
อาการล่าสุดปลอดภัยแล้วค่ะแต่ยังคงต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นคือช่วงค่ำของวันพุธที่บริเวณหน้าบริษัทฮองซานจำกัดหน้าโรงงานเลยนะคะ
ทีนี้ไปพูดคุยกับแฟนสาวของผู้ได้รับบาดเจ็บก็คือนางสาวบุษกรแก้วเงินอายุ ยี่สิบสอง ปี
เธอบอกแบบนี้นะคะว่าตัวเธอเองกับนายวัญชัยเนี่ย ก็ทำงานอยู่ที่เดียวกัน
วันเกิดเหตุ ได้นั่งรถยนต์ไปทำงานพร้อมกับนายวัญชัยไปจ๊ะเอ๋กับพ่อคือไม่ใช่จ๊ะเอ๋หรอก
พ่อไปดักรออยู่หน้าโรงงานเลยค่ะก่อนเกิดเหตุพ่อ เอามีดเนี่ยเดินปรีเข้ามาหานายวัญชัยเลยนะ
มาฟันนายวัญชัยเลือดอาบค่ะส่วนสาเหตุเนี่ยคุณบุษกรเนี่ยบอกว่า
สาเหตุน่ามาจากเนื่องจากว่าพ่อทราบว่านายวัญชัยเคยมีลูกมีเมียมาแล้ว
แล้วก็มาติดพันกับตัวเธอพ่อพยายามที่จะให้เลิกคบหากันหลายครั้งแล้วนะ
แต่ไม่สำเร็จสุดท้ายเนี่ยตัดสินใจค่ะมาดักรอเลยนะ
ดักรอแล้วก็ฟันไปที่แฟนลูกสาวตัวเธอเองเธอบอกว่าเธอรักนายวัญชัยมาก
หนูรักเขาอะพ่อ หนูรักเขาอะพ่อจึงอยากให้ปรับความเข้าใจกันนะคะ
แล้วก็หลังจากที่นายวัญชัยโดนฟันแล้วนะต้องไปแอดมิตรใช่ไหม
นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตัวเธอเองก็ไม่ได้ไปไหน
เฝ้า ไปเฝ้าติดเตียงแบบนั้นนะคะก็หนูรักเขาอะค่ะพ่อ
ฟังเสียงของคุณบุษกรกันหน่อยนะคะ
ก็อยากให้พ่อมามาคุยกันมาปรับความเข้าใจกัน
จริงเขาแค่เคยมีภรรยากับลูกมาก่อนแต่เลิกไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่ได้มีการครบซ้อนไม่ได้มีโลกสองใบ

พ่อคือไม่อยากให้ลูกไปมีแฟนที่เขามีครอบครัวมาก่อน
ไม่อยากให้ลูกได้แฟนที่มีตำหนิมาแล้ว

เรื่องของความรักมันก็ห้ามกันไม่ได้นะคะ
ทีนี้คุณบุษกรยืนยันนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ย
จะยังคงไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีใด
ได้มีการพูดคุยกับแฟนเขาแล้วนะคะ
ต้องรอให้อาการของแฟนก็คือนายวัญชัยหายซะก่อน

มาเจรจากันให้เป็นเรื่องเป็นราว

หรือไม่ให้มีเรื่องของการแจ้งความดำเนินคดีกันนะคะ

อาจจะรักมากด้วยเคยมีเรื่องกันมาก่อน